วันนี้ที่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นขอเอ่อพื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสได้ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะเพราะ

จริงๆแล้วคือ อะเข้าเรื่องเลย ไม่ก็ เข้าเรื่อง

มันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลา

แล้วก็เอ่อถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียว
หรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียวอะมันก็มันก็ เหนื่อย
เนาะ เออมันก็ไม่สามารถแบบว่าไปต่อ

ก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุด
ก็คือวิวมั่นใจในตัววิวว่าวิวสามารถปรับตัวได้แล้ว
ก็คือที่ผ่านๆมาก็พยายามปรับ อยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อะฮะ ใน
เมื่อวันหนึ่งมันมันมันเหลือกัน
ที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อืม ในใน

ในช่วงเวลาที่คุยกันว่าเราจะยุติความสัมพันธ์มันยากขนาดไหนครับ?
อืม มันก็ ยากอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการคบกัน
ระยะเวลาก็แบบสี่ปีเนาะพี่เนาะมัน ก็นานอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อา อืม
มันก็ต้องนึกถึงแบบโมเมนต์ต่างๆที่ เคยผ่านอืม

ว่าเออเราควรจะต้องมาคุยเรื่องความสัมพันธ์กันใหม่แล้วล่ะ

จริงๆแล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบ
แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์

มันก็คงแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีความ ความพยายามหรือความอดทนของแต่ละคนมันก็คงไม่เท่ากัน แต่ก็ ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ อืม
งั้นงั้นแสดง ว่าเรามีการพูดคุยกันหลายรอบและปรับกันหลายรอบแล้ว แต่แฟนๆตกค่ะค่ะค่ะ
แต่แฟนๆตกใจวิวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีสัญญาณ เลย ว่าคู่เราจะมีปัญหา เพราะว่าตัววิวเองอะ เออมันมีข่าวลาง
ก็ได้มีการแบบไปตามไปเขาเล่นเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เออก็ยังไปคือก็แล้วแต่
ก็ตามที่ทุกคนเห็นซึ่งแบบบางอย่างอะมันก็ไม่ได้ออกสื่อตลอดหรอก
เพราะมันการเป็นการคบกันแบบส่วนตัวเนาะแล้ว ก็อยากให้ทุกคนแบบดูที่ อืม
กว่า ฉะนั้นมันก็ไม่ได้ออกมาต้องมาบอกปัญหาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ อะฮะ แต่หลาย อย่างตาม
มีเรื่องของ คนอื่นมาเกี่ยวข้อง มือที่

ไม่ได้คุยกันถึงประเด็นนี้เลย ค่ะ อืม
แล้วก็เอ่อ วิวก็จะเห็นเท่าที่สื่อ
แล้วสำหรับตัวเราคิดว่ามันเรื่องความรักของเราที่มันยุติในครั้งเนี้ย

มั่นใจในตัวเขาอืมในตัวเขาขนาดไหน ไว้ใจเขาได้ ร้อย

อยู่ด้วยกันแบบเข้าใจเรื่องการทำงาน
แต่ผู้หญิงบางคนเขาก็จะมี sense พิเศษอย่างเรามี sense ไหมคะ ไม่ได้มีอะไรค่ะไม่ได้ คุยอะไร เออ ณ ตอนนี้ หลังๆหลังๆเขามีมี
เค้าลางที่เรา เรารู้สึกว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหมอะ?

ผู้หญิงเราคบกันมันก็แค่รู้สึกได้ว่า เออถ้ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม อา
เสียดายไหม กับความรักครั้งนี้มันสี่ปีด้วยอะอา

ยามตอบแล้ว อืม ไม่รู้มันมีมัน

ครั้งนี้สอนอะไรกับมิวบ้างครับ ก็ สอนว่าทำงานดีกว่า
เหมือนที่คนพูดนะคะ เงินถึงจะเลี้ยงดูเราได้นะคะวิวก็ อาเงินเอว
เออแล้วก็คือจริงๆแล้วมันเสียใจแต่มันก็เขาเรียกว่าผ่านดีขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเออตอนนี้ที่เห็นก็คือวิวเพิ่งไปงานที่เวียดนามมา แล้วก็ถ่ายละครด้วยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ ทำงานอะไม่ต้อง อ่า ลืม
จริง ๆ ใช้เวลาในการแบบอยู่กับความเสียใจ

ก็มีบ้างที่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ่า
นี่ยัง หนักหนักไหมวิวกับการที่แบบต้องเสียน้ำตาหรืออะไร

อะไรอะแบบลงจุดรายละเอียดความรู้สึก
ใจได้ขนาดนั้น แต่มัน เป็นแค่ว่าเราก็อยาก อา
ตัวเอง มาจัดการตัวเอง ไม่ให้แบบรู้สึกอะไร อืม
หรือว่าวอกแวกหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบหรืออะไรอย่าง เงี้ย อืม
เราก็เลยแบบเอออยากทำงานอะ ไม่อยากไม่

ติเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแรกหรอกค่ะเขาเป็นนักแสดงมันก็มีเยอะแยะอยู่ แล้ว อัน นี้มัน อะฮะ อา

ล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็สนใจโฟกัสแต่งานค่ะ ก็เลยแบบเออเอาอะไร เออ อืม อาตัดสินใจอย่างงั้นเลย

เพราะว่าต้องการจะไม่พูดตั้งแต่
ก ว่าแบบจบเพราะ มันก็เป็นเรื่องของคนสอง คนอะไรแบบเนี้ย อืมสองคนอะฮะอ๋อ

ยังดูแลตัวเองอย่างดีแบบว่า

สิ่งที่ฮิวใจ เอ่ออันนั้นก็คือต้องเรื่องอนาคตค่ะแต่ก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้

ไหมอะ เจอยากค่ะคบกันยังไม่ค่อยได้เจอเลย ในช่องมันเป็นอะไรที่ทุกคนไปอยู่ที่กองอะค่ะคือต่างคนต่างอยู่การทำงาน อ้าวโอ้ยแต่ละ อ่า สิ่งที่ฮิวใจวิวได้มากที่สุดคืออะไรครับ งานเลยนะคะ งานเลย
แล้วก็แบบข้อความน่ารักน่ารักจากทุกคนเลย ครอบครัว
ความให้แบบหมายถึงว่าครอบครัว
ไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยว

ค่ะ สำหรับวิวก็คือถ้า ไม่เคยไม่เคยที่จะจบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้า
ดีน่ารักกันเราก็คงยังเราก็คงยังรักกันอยู่
อยู่อ่าฮะแต่ถ้า จบ แต่ถ้าจบก็คือแบบจบเลย

กันกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ไม่สาไม่ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่
อันนี้ในความประมาณตรงนี้ก็คืออยากจัดการความรู้สึกตัวเอง ตัวเอง
ก่อนเป็นห่วงความรู้สึกเองมากกว่าก่อนตอนนี้
คือแบบเรายังอยากจัดการความรู้สึกตัวเองแล้วก็มันไม่ได้รู้สึกแบบแย่หรือดาวน์หรืออะไร
ตัวเองแล้วก็มันไม่ได้รู้สึกแบบแย่หรือดาวหรืออะไรในตอนนี้นะคะ ก็แบบอยากทำงานแล้วอะอยากไปแบบทำนู่นทำนี่ให้มันอา
เออ ก็ต้องออกก็ต้องก็ทำงานได้ก็ออกมาได้อะค่ะ
ฮิวใจถูก ไหม อืมครับ ฮิ วใจ
แล้วยังเปิดใจไหมเปิดใจยังหรือว่ายังพอแล้วกับเรื่องความ อะไรนะไม่

จะได้แบบ เออ อะ เวียดนามไป เจอบรรยากาศ

แบบเนี้ยที่แบบ แมนแมนแบบห้าวๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากไปดูงานที่เวียดนามด้วยนะ
เป็นครั้งแรกที่ไปที่เวียดนามแล้วก็
แฟนๆให้การต้อนรับดีมากๆ

ตื่นเต้นไหมวิวเพราะว่าแบบแฟนๆให้ความสนใจเยอะแล้ว

เลยไหมครับคุณดิวค่ะ ติดต่อมาได้นะคะ เออ

เฮ้ย แต่ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆคือถ้า มี ส่วนเกี่ยวข้องไหม
เพราะว่า เราใหม่มากๆที่ไม่ใช่นักร้องก็อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างนะคะการเต้นหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามีสนมีน้องแพท ริก อา เออ มา มี อามี มีมา
มายอา โปซึ่งน่ารักมากเป็นการเจอกันครั้งแรกด้วย ค่ะ น่ารัก ไอ เออ อย่าง feel นี้มันโดนใจพี่กระเทยมากค่ะ หนูดูหรือยังคะ โอเค หนูหนูไม่ได้เป็นกระเทยค่ะ หนู หยุดพูด

ค่ะก่อนค่ะ อะพี่มิวตอบ

ตัวแทนทั้งทั้ง พี่กระเทย

คน เปล่าก็เป็นตัวแทนเอ่อเพื่อนหญิงพลังหญิง แต่รัก

มี ต่างประเทศแต่ว่าดูดูอยู่ว่าเออช่วงเวลาเวลาที่ได้นักแสดงหลายๆคนคิวพร้อมกันมันยากมากค่ะ จังหวัดประเทศอื่นเออแต่ว่า

อยากจัดที่ไทยฝากถามว่าอยากดูกันไหมคะ อะไรน่าดูโอเค

เรา ใช่ค่ะ ขอบคุณ นะคะ